นอกจากความสวยความแซ่บของเหล่าดาราทั้งหลายแล้วเนี่ย
ยังมีการใช้วิถีชีวิตต่างของคนในวงการบันเทิงมาให้ติดตามกันด้วย
อย่างถ้าพูดถึงคำว่าตลกติดดินพี่แจ๊คนึกถึงใคร
ตลกติดดินพี่หม่ำพี่เท่งแหละพี่ว่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเราเคยนำเสนอไปแล้วว่าเนี่ย
พี่เท่งเขาภูมิใจเสนอมากเมนูไก่อบปี๊บของพี่เท่งนั่นเอง

เออซึ่งเมนูนี้เนี่ยพี่พี่เท่งเขาเลยบอกว่า
มาเลยใครมาบ้านเขาเขาจะทำให้กินเพราะว่าเมนูนี้เขาทำได้อร่อยมากเลย
และต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยเหตุผลนี้แหละเข้าตากรรมการค่ะ

เขาทำรายการยูทูปตอนนี้ชื่อว่าขอของดารา

บอกพี่เท่งพี่เท่งผมขอได้ไหมปี๊บอันนี้
พี่เท่งก็นี่เลยค่ะเดินเข้าไปหลังบ้านหยิบปี๊บมาให้ตาแจ๊คเลย
แล้วบอกว่าให้ได้แต่ต้องเริ่มประมูลในราคาหนึ่งแสนบาท

ใช่ พี่เท่งบอกว่าปี๊บใบนี้รักมากใช้มาตลอด
ถ้าจะเริ่มประมูลจริงต้องหนึ่งแสนบาทเท่านั้น
แล้วต้องบอกเลยว่าหนุ่มแจ๊คเนี่ยนะเขาไม่ได้ไปขออย่างเดียว
ไม่ได้มาขอเอาไปเป็นของตัวเองอย่างเดียว
เขาบอกว่าขอไปอย่าเอาไปประมูลแล้วเอาเงินไปทำบุญ

ตอนที่หนุ่มแจ๊คไปขอปี๊บจากพี่เท่งกันหน่อยค่ะ
ปีที่ผมทำมาหากินเผาไอ้อบไก่กับอบเป็ด เออเออเออ
เรื่องประมูลอย่างต่ำหนึ่งแสน
ถ้าเราประมูลได้ ไม่ว่าไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ครับ
ครับ ครับ จังหวัดไหน อำเภออะไร
คืนนั้นผมจะไปทำไก่อบปี๊บให้ คุณ กินให้กินที่บ้าน
ได้ยินเต็มเต็มเลยว่าพี่เท่งขอหนึ่งแสนบาท
เพราะว่าปี๊บอันนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขา
แล้วก็ให้สัญญาด้วยบอกว่าถ้ามีคนประมูลไปจริง
เดี๋ยวพี่เท่งไปเลยไปทำไก่อบปี๊บให้กินถึงที่บ้านเลย
โอ้โห ซึ่งพี่แจ๊คคุณผู้ชมขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าปี๊บนี้เนี่ย
มีคนประมูลไปในราคาหนึ่งแสนบาทจริง

ใช่ประมูลไปจริงได้ไปครอบครองจริง
ซึ่งพี่เท่งของเราทำตามสัญญาคุณผู้ชม
เดินทางไปเลยค่ะไปบ้านของคุณแม่นะคะ
ไปทำไก่อบปี๊บให้กินจริง
เดี๋ยวเราให้ชมภาพบางช่วงบางตอนกันสักหน่อยค่ะ
ราคาปี๊บแสนหนึ่ง
เจริญขึ้นเจริญขึ้นแม่ มาแล้ว

หนึ่งสองสามฟ้า ว้าว น่ากินอยู่นะ
แต่ว่าเห็นมันเกลียมดำนั้นกินได้ไหมนะ
ว่าสูตรเขาต้องเป็นแบบนี้

หรือว่าเห็น ว่ามัน มีแอบไหม้นิดนึงหรือ ปลื้มใจ ด้วย